ชาวบ้านและก็ญาติโยมเขาร้องสำนักพุทธเลย

พระที่มาคอยรับบินทบาทตรงนี้พระจริงพระปลอมหรือเปล่า

สองคือทำไมไม่เดินบินทบาททำไมปักหลักรอรับบาท
และสามอ้าวทำไมไม่กลับวัดก่อนแปดโมง
แต่ว่าอยู่ปักหลักรอรับบาทนานเลยเวลาแล้วค่ะ

ทางเจ้าคณะปกครองสงฆ์รวมถึงทางสำนักพุทธ
ก็ลงพื้นที่นะคะไปเจอกับพระกลุ่มนี้
แล้วก็มีการตักเตือนเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะช่วงที่เจอกัน
หมายความว่าแม้ร้านค้าเขาจะนิมนต์ให้ยืนอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นสิริมงคล ไม่เอาไม่ไม่ไม่มีคำนี้ ไม่ได้ห้ามเด็ดขาด ก็ไม่ได้ใช่ไหม หมายความว่ากฎหมายคณะสงฆ์ครอบคลุมเข้าถึงหลังคาเรือนแล้วใช่ไหมครับ ทุกอย่างนั่นแหละหน้าที่พระยาปักหลักยืน ทราบครับ
มีศรัทธาแล้วแต่นี่ดูนะแม่นี่ดูนะลูกน้องนี่ดูนะเนี่ย
ต่อปากต่อคำแน่นี่ จัดการแน่จัดการได้เลยนี่
นี่ค่ะก็เป็นช่วงของการว่ากล่าวตักเตือนนะคะ
โดยเจ้าคณะปกครองสงฆ์เจ้าคณะอำเภอกบินบุรี
แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ลงพื้นที่ค่ะแล้วก็ตักเตือนกลุ่มพระสงฆ์กลุ่มนี้
ที่ถูกประชาชนร้องเรียนมาว่าพระสงฆ์กลุ่มนี้
ประพฤติตัวไม่เหมาะสมไม่เดินบินทบาท
แต่เป็นการยืนรอปักหลักรับบินทบาทจากญาติโยม
ที่ฝั่งตรงข้ามหน้าตลาดแพนเวย์
เครืออุตสาหกรรมสหพัฒน์กบินบุรีที่ปราจีนบุรีนะคะ
ซึ่งมันผิดแผกจากพระสงฆ์ที่ออกเดินรับบาทจากญาติโยมทั่วไป
อันนี้เรื่องหนึ่งนะส่วนเรื่องของอาหาร
ญาติโยมใส่บาทก็มีจำนวนมาก
กลายเป็นภาพคือขนใส่กระสอบเนี่ยค่ะ

แล้วบางรูปใช้รถเข็นใส่กล่องพลาสติกขนาดใหญ่

ทีนี้การกลับวัดก็เหมือนกัน
ไม่ได้กลับวัดก่อนแปดโมงตามที่สำนักพุทธกำหนด
แต่เป็นการกลับวัดช้ายืนรอรับบาทอยู่เนี่ยนานแบบนี้ค่ะ
ซึ่งนักวิชาการศาสนาชำนาญการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปราจินบุรี
อย่างนายนรนาถการนนท์เนี่ยนะคะบอกว่าทางเจ้าคณะปกครองสงฆ์เนี่ย

พระบางรูปนะยังไม่เชื่อฟังแล้วก็มีพฤติกรรมยืนรับบินทบาท
แต่ว่าพอการว่ากล่าวตักเตือนไป
ก็ถือว่าเป็นโทษชั้นต้นของทางคณะสงฆ์
ถ้าเกิดว่าพระรูปนั้นไม่เชื่อฟัง
คณะสงฆ์ก็ต้องลงโทษในขั้นที่มันสูงขึ้น
อย่างเช่นการพิจารณาขับออกจากวัด
หรือว่าหากพระสงฆ์ยังดื้อดึงยังไม่ปฏิบัติตามคำเตือน
ก็จะมีการพิจารณาโทษขั้นสูงสุดถึงขั้นลาศิกขาบทเลยนะคะ
คุณผู้ชมคุณอริยามันมีข้อมูลเด็ดกว่านั้นอีกนะ
ญาติโยมเขาบอกมาเขาบอกว่าตรงนี้มีการจองทำเลพื้นที่ด้วยนะ

พระรูปอื่นจะมาทับที่ไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะเนี่ยคืออันนี้เป็นสิ่งที่นักข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปไปเมื่อเช้าเนี่ยแล้วก็ยังเจออยู่นะ
พระสงฆ์ยืนรอรับบินทบาทอยู่ เจ็ดถึงแปด รูป
แล้วก็คุยกับนักข่าวชาวบ้านร้านค้าแถวนั้น
คุยกับนักข่าวแล้วก็เล่าให้เราฟัง
ว่าเนี่ยพระแต่ละรูปนะเขาจะมีจุดมีทำเลเลยเหมือนกับจองอยู่
จะมีรูปอื่นไปยืนทับจุดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ

ถ้าพระรูปอื่นจะผ่านมาหรือว่าจะมายืนแทนไม่ได้

เขารู้กันในหมู่พระว่าที่ตรงนี้ของพระรูปไหน
ทีนี้ประชาชนที่มาใส่บาทเนี่ยนะคะ

เป็นชาวบ้านที่เขามาซื้ออาหารเช้าอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ
นักข่าวของเราไปถามพระที่มายืนรอรับบาทนะ
คือก็ต้องคุยกับท่านท่านทำไมท่านไม่เดินบินทบาท

ท่านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสายนะอัตมาก็กลับวัดแล้ว
แล้วก็เลยถามไงถามว่าอ้าวแล้วทำไมท่านถึงไม่รีบกลับวัด
หรือว่าไม่เดินบินทบาทคือท่านก็บอกตรงแหละว่า
เอาจริงคือที่อัตมามายืนรับบาทตรงนี้
เพราะว่าตอนนี้นะโควิดมันระบาด

ที่วัดเนี่ยมีแต่หมามีแต่แมว

ส่วนพ่อค้าขายอาหารก็บอกนะคะบอกว่า
ส่วนตัวอยากให้พระเดินบินทบาท
เพราะว่าเวลามาเห็นพระยืนรับบาทตรงจุดประจำจุดแบบนี้

ไม่รู้ว่าจะเอาไปฉันหมดเหรอหรือว่าเอาไปให้ใคร

เอาจริงตัวเขาเนี่ยนะมันก็มองได้สองมุม

พอมาตรงจุดนี้เห็นพระยืนบิณฑบาตยืนรับบาทอยู่ก็จะได้ทำบุญด้วย

หรือมารอพระท่านอาจจะไม่ทัน

ก็จะรู้จุดรู้พิกัดแล้วก็ทำบุญได้ง่าย

ญาติโยมจะได้รู้ว่าจะมาใส่บาทตรงไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนมารอไง
แล้วบางทีพระท่านถ้าเกิดเดินบินทบาทอาจจะผ่านจุดนั้นไปแล้ว

แต่ว่าวินัยสงฆ์หรือว่าข้อปฏิบัติต่างของสงฆ์ในการบินทบาท

ก็ต้องให้ทางสำนักพุทธเป็นคนที่มาตักเตือนแล้วก็ชี้แจง

ก็บางรูปปฏิบัติตามบางรูปไม่ปฏิบัติตาม
ส่วนรูปที่ไม่ปฏิบัติตามก็อาจจะมีโทษต่อไปนะคะ